จะพูดเรื่องของหนี้สินเกษตรกรนะครับ ครับ
ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
เกษตรกรนับ สองร้อย คนก็ไปประท้วงอยู่ที่หน้าธนาคารธกสเรื่อง
บอกว่าเรื่องนี้แหละครับทำไมไม่ช่วยแก้ต่าง

เขาบอกว่าเขาอยากให้ปรับโครงสร้างหนี้

อยากให้งดคิดดอกเบี้ย สิบห้า ปี
แต่ทีนี้แบงค์เจ้าหนี้เขาเมินข้อเรียกร้องใช่ไหมพี่
ครับผมแต่ล่าสุดนะเขาบอกว่าอย่างนี้ธนาคารเอ่อ
สมาคมธนาคารไทยยืนยันช่วยลูกหนี้
เฉพาะเกษตรกรรายย่อยที่มีเงินต้นไม่เกินสองล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
นี่แหละครับ นายกอบศักดิ์ดวงดีเลขาธิการสมาคมธนาคารไทย
ก็ได้เปิดเผยภายหลังการเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเรียกร้องร้องเรียนกลุ่มเกษตรกร
กว่า สองร้อย คนที่ออกมาชุมนุมให้เร่งแก้ไขปัญหาหนี้สิน
โดยเฉพาะโดยยืนยันจะช่วยเหลือลูกหนี้เฉพาะเกษตรกรรายย่อย
ที่เป็นสมาชิกและขึ้นทะเบียนหนี้กับกองทุนฟื้นฟู
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กันยายนขออภัยนะครับ
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น
และมีเงินต้นไม่เกินสองล้านห้าแสนบาท
รวมทั้งต้องเป็นหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเพื่อการเกษตรเท่านั้น
สำหรับมาตรการช่วยเหลือจะให้ชำระหนี้ร้อยละห้าสิบของเงินต้น

อีกทั้งชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับลูกหนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพัน
ส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรเพิ่มเติม
โดยให้รับชำระหนี้เงินต้นร้อยละห้าสิบทุกวงเงิน
พร้อมยกหนี้ส่วนที่เหลือให้ธนาคารสมาชิกเห็นว่า
ลูกหนี้เกษตรกรที่มีเงินต้นเกิน สองล้านห้าแสนบาท
เป็นลูกหนี้ที่ธนาคารได้ดูแลช่วยเหลือพิเศษเป็นรายกรณีอยู่แล้วนะครับ ครับ
ซึ่งมีเพียงไม่กี่รายและบางรายมีเงินต้นจำนวนมาก
เกินกว่าการเป็นเกษตรกรรายย่อยอีกด้วยครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านนายยศวรรษชัยวัฒนสิริกุล
ที่เป็นที่ปรึกษากลุ่มสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เขาก็เป็นคนที่ปักหลักชุมนุมมา
เพื่อเรียกร้องข้อเสนอต่างๆเนี่ยนะคะชุมนุมมาเป็นเดือนแล้วอะค่ะก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากที่รับ
มาตรการช่วยเหลือจากทางสมาคมธนาคารไทยแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องอะเพราะที่เขาบอกเนี่ยคือเขาต้องการที่จะปรับโครงสร้างหนี้
ปรับลดเงินต้นเหลือครึ่งนึงแล้วก็งดคิดดอกเบี้ยสิบห้าปี

ก็เลยจะขยายเวลาการชุมนุมไปจนถึงสิ้นปี
ล่าสุดมีการทำหนังสือส่งไปทางสำนักงาน
สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็ยอมรับด้วยว่ามีเกษตรกรบางราย
มันส่วนน้อยนะคะร้อยละห้าที่เขาไม่ได้กู้เงินไปทำการเกษตร
แล้วก็เห็นด้วยนะถ้าเกิดกลุ่มนี้จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ
แต่ส่วนใหญ่ล่ะ ส่วนใหญ่อีกร้อยละเก้าสิบห้าล่ะ
คือเขากู้เงินไปทำการเกษตรจริง
แล้วก็กรณีที่สมาคมธนาคารมองว่าเกษตรกรบางราย
มีเงินต้นเกินกว่าเกษตรกรรายย่อย
เพราะว่ามีเกษตรกรบางประเภทไงคุณ
ต้องใช้เงินค้ำประกันสูงอย่างเช่นการเลี้ยงไก่
แต่ว่าเกษตรกรกลุ่มนี้เขาถือว่าเป็นรายย่อยไงคะ
แล้วก็นอกจากข้อเรียกร้องยกเว้นดอกเบี้ยเงินกู้

ที่มีมูลหนี้มากกว่า สองล้านห้าแสนบาทแล้วนะครับ
เขาบอกว่าขอให้ชะลอการดำเนินการทางกฎหมาย

และช่วยให้เกษตรกรยังคงมีที่ดินทำกินต่อไป

จะช่วยเหลือลูกหนี้เกษตรกรรายย่อยได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
นี่ก็เป็นข้อเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ